ที่เรื่องวุ่นของวัยรุ่นปทุมธานีหน่อยค่ะ
เจออริทีขี่ไล่ขี่หนี
แล้วคุณคิดดูสิมีการประกบยิงกระสุน
มันเข้าหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกที่ว่าแข็งแล้วอะค่ะ

เด็กสิบสี่นะเนี่ยที่นอนอยู่แบบนี้

เพื่อนที่มาด้วยกันก็โดนยิงขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วย

ตอนประมาณเกือบเกือบตีสามที่ผ่านมานี่เองนะคะ

จะไปบางปะอินข้ามสะพานข้ามคลองบางเตย
ที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานีค่ะ
ตำรวจจากโรงพักครูบางหลวงเนี่ยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบเจอศพของเด็กชายบีมอายุสิบสี่ปี
โดนยิงด้วยปืนจุดสามแปดเนี่ย
เข้าที่ตาขวาทะลุหมวกกันน็อก
ใกล้กันก็เจอปลอกกระสุนจุดสามแปดตกอยู่ปลอกนึง
มีมีดดายาเล่มหนึ่งด้วย
เห็นไหมหมวกกันน็อกที่ตกอยู่อันนี้เป็นกระสุนน่ะนะคะ
ทีนี้ มีคนเห็นเหตุการณ์
เห็นด้วยกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วย
คือนายวรวิทย์ชื่นเจริญค่ะเป็นพนักงานขับรถส่งสินค้า
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะนะผมขับมาเลนซ้าย
มอเตอร์ไซค์สองคันเขาขี่กวดขี่ไล่กันมา
คันแรกซ้อนสามก็คือฝั่งคนตายนะฝั่งน้องบีมเนี่ยนะ

คันที่ซ้อนสามเนี่ยมีวัยรุ่นตกลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์
แล้วตอนนั้นนะคะคนที่เขาขับรถส่งสินค้า
เขาก็เลยจอดรถเปิดไฟฉุกเฉิน
แล้วก่อนที่จะเห็นคนตกร่วงลงมาจากรถเนี่ยนะ
ได้ยินปั้งปั้งเป็นอาวุธปืนดังสองนัดอะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ไม่เห็นนะว่ามอเตอร์ไซค์
จะจอดรถลงมาดูแต่กลายเป็นว่ามอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไปเลยอะค่ะ
ยายของน้องบีมนะพอรู้ข่าว
ยายก็ร้องไห้บอกว่าหลานไม่ได้เรียนหนังสือนะ
หลานขอไปทำงานเขาก็ทำงานเกี่ยวกับฟอร์นิเจอร์

แล้วสองวันก่อนยายเพิ่งจะคุยกับหลานเอง
หลานบอกยายเงินเดือนบีมจะออกแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเงินเดือนบีมออกเดี๋ยวบีมจะมาหานะ
ยายไม่คิดนะคะว่าสุดท้ายหลานไม่ได้มาเจอยาย
แล้วสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรยายบอกยายไม่รู้จริง
เพราะว่าทุกวันนี้ยายก็ไม่ได้อยู่กับหลานนะคะ
เดี๋ยวเขาเงินเดือนออกแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาบ้าน
จะมาหายายเขาลางานสองวัน
ยายก็คอยคอยมาตั้งนานอ้าวก็ไม่เห็นมา
มาวันนี้จนได้รู้เหตุเนี่ยเขาไปรับยายมาเนี่ย

ทำเฟอร์นิเจอร์เขาถ่ายรูปให้ดูอยู่เหมือนกัน
ก็บอกเออถ้าอยู่กับเพื่อนสบายใจก็อยู่ไปเถอะ
เมื่อไปกลับบ้านก็เก่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาดูแลเองยาย
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ออกไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบนี้
เนี่ยยายของน้องบีมพอรู้ข่าวหลานก็เสียใจนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องนำตัวเพื่อนของน้องบีม
เพราะว่าคันน้องบีมอย่างที่บอกค่ะมากันสามคนถูกไหม
เอาเพื่อนของน้องบีมมาสอบปากคำซิ

มอเตอร์ไซคันนั้นเขาขี่กันมาสามคนมาซื้อของ

เก้าเนี่ยขี่บีบีนั่งกลาง
น้องบีมที่เป็นคนตายซ้อนท้าย
ขี่กันมาแบบนี้ค่ะพอมาถึงหน้าร้านสะดวกซื้อปั๊บ
เจออีกคันนึงที่เขามากันสองคนใช่ไหม

ไอ้ฝั่งคันนั้นน่ะยิงมาคันนี้
พอยิงมาเนี่ยโดนขาเก้าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยสองนัด

ก็เลยทะลุเข้าเบ้าตาร่วงตกลงมาเลย
ฟังน้องบีคนที่นั่งมอเตอร์ไซค์ตรงกลางเล่าหน่อยค่ะ
เจอมันก็กวดมาเลย ครับผม อืมแล้วยิงไปกี่นัดล่ะ ยิงสองนัดครับ กลุ่มอรินี่มีการท้าทายอะไร
เฟซบุ๊คใช่ป่ะ แล้วเขาเอารูปโปรไฟล์เรา ไม่รู้ครับว่าใคร

เป็นเฟซบุ๊คเขานะเฟซบุ๊คอวตารใช่ไหม
ใช่ครับเอารูปรูปพวกพวกคุณมาผมมา ใช่ครับ แล้วเจอมันก็ไล่มาตั้งแต่นู่นเลย ใช่ครับ มาคันเดียวครับ สองคนครับ ไม่รู้จักครับใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อแขนยาว มากี่คันโอเค กี่คนคนร้ายอะ สองคน รู้ชื่อไหม
ทีนี้นะคะเดี๋ยวผู้กำกับบอกว่าให้ทีมสืบ
เร่งตรวจสอบไปไล่ดูกล้องวงจรปิดซิ
ฝั่งคู่อริที่บอกว่ามากันสองคน

ต้องเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ